มาดูเรื่องนี้ค่ะที่ปฐุมธานีเปิดเทอมได้ไม่เท่าไหร่
ทำไมกลุ่มนักเรียนอาชีวะมาอีกแล้วคะพี่อุ๋ยคะ

แล้วอาวุธครบมือเลยค่ะบุกไปทำร้ายวัยรุ่นสองคนที่เดินอยู่ข้างทาง
วัยรุ่นสองคนนี้บอกงงเลย

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมดูลองนับดูค่ะมากันกี่คนคะ
แล้วดูมีอาวุธนี่นี่แบบนี้เลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านถือมีดไล่ฟันวัยรุ่นที่เขาเดินอยู่แล้วตะโกนด่ายาบมาก
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลย
ทำแบบนี้คือคืออะไรคะเพื่ออะไรคะ

เป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะอยู่ปากซอยอายาราเก้า
ในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานี
ทีมข่าวได้เจอกับในเอนามสมมุติอายุเพิ่งสิบเจ็ด
เขาบาดเจ็บนะคะเพราะว่าถูกเจ้าเนี่ยเด็กอาชีวะกลุ่มนี้เอามีดไล่ฟัน
ที่ว่าวิ่งเข้าไปในบ้านนั่นคือโดนฟันไปแล้วเหรอ
โดนไปสองแผลพี่อุ๋ยเข้าหลังแบบนี้นะคะ

ในเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานเขากับเพื่อนรุ่นน้องชื่อว่าในบีอายุเพิ่งสิบหก

คุ้นหน้าแล้วก็ทราบชื่ออยู่สองคน

ในริวกับในแฟรงค์แต่ไม่ได้สนิทกันนะก็แค่รู้จักชื่อ

กลุ่มนี้ถือมีดพุ่งมาทำร้ายเขาเลย
เขาก็วิ่งหนีถูกฟันเข้ากลางหลังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตามแผลที่คุณผู้ชมเห็นไป

เขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ

เขาบอกว่าก็ผมไม่ได้เรียนหนังสือ

ไม่ได้เป็นคู่อลิต่างสถาบันอะไรด้วยก็ผมไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อยู่สถาบันไหนทั้งนั้น

ส่วนในบีเพื่อนคนเจ็บบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนถามค่ะ
พวกมึงหรือเปล่าที่ไล่กู

ในบีบอกว่าผมก็ไปคว้ามีดมาป้องกันตัวแต่ดีนะมีผู้ใหญ่เห็นตะโกนไล่

ที่ก่อเหตุก็เลยเดินกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขี่หนี
โอ้โหในบีบอกผมมารอดบุดหวิดเลยอะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณยายที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยคุณยายก็อายุเยอะแล้วอะ

เดี๋ยวเราฟังเสียงคุณยายนิดนึงค่ะ
คุณยายบอกว่านึกว่ามาหาหลานนึกว่าเป็นเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนแล้ววิ่งมาถึงฟันเลยใช่ไหม
อาวุธมาแบบนี้นะคะยายบอกตกใจมากค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตัวฝั่งคนเจ็บก็นำหลักฐาน
ก็คือภาพนี้นะคะภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
โอ้โห มันอุกอาจมากเลยนะ

เห็นแล้วยังกลัวคุณยายยังบอกหัวใจจะวาย